หนักแตะขึ้นไปนู่นเกือบเจ็ดสิบ เกือบเจ็ด

ส่วนใหญ่ก็จะโดนว่าโดนล้อโดนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
ที่เอาความสามารถมาชูเรื่องน้ำหนัก
เรียกว่าประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลย

พัฒนาตัวเองรูปร่างเป๊ะทั้งหน้าทั้งหุ่น
แต่งตัวอะไรก็สวยไปหมดนี่ดูสิ
เธอจัดเต็มทุกลุคทุกชุด อยากใส่ใส่อยากสับสับแบบไหนก็ได้ได้หมด
ว่าแบบเซ็กซี่เนี่ยนะนางก็แซ่บทีเดียวนะคะนี่แซ่บไหมล่ะ
ที่สำคัญที่เมาส์มาทั้งหมดเนี่ย ปีที่แล้วลงประกวดนางงามนะคะคุณ

โกะได้มาแล้วค่ะ นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
เรียกว่าเป็นคนบันเทิงอีกคนนึงที่ก้าวข้ามเรื่องรูปร่าง
แล้วใช้ความสามารถพิสูจน์ตัวเอง

อีกหนึ่งคนค่ะขวัญใจยุคนี้เลยยกให้

กับงานแล้วก็คอนเทนต์ของคุณพี่เขาได้ตลอดเลย

วันไหนที่อยากเซ็กซี่นี่เลยเดี๋ยวให้ดูนะ
ใส่บิกินี่ก็มีทูพีชก็มีนะนี่เป็นไงโอ้โหนะคะ
สุดยอดเลยเที่ยวทะเลแต่ละตัวของเขานะ
เสื้อผ้าเขาแสบตานั้นเลยนะ
ผ่านความแซ่บผ่านความมั่นใจของเขาผ่านไอจีกันไปเลย
คือใช้ชีวิตประจำวันแบบปังมาก
หลายคนบอกว่าเออบางคนแบบน้อยอกน้อยใจ
แบบเออเราอาจจะอวบไปนิดอ้วนไปหน่อยแต่งตัวยาก
แต่บอกเลยคุณผู้ชมดูพี่ปิงปองไว้
แฟชั่นได้ทุกลุคขาสั้นขายาวเสื้อครอปเอลลอย
จัดมาได้หมดนะคะและด้วยคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นแบบนี้
ก๊อฟทำให้ทุกวันนี้แน่นอนพี่ปิงปองของเราสุดปัง
งานรุมไม่หยุดเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ความสามารถ

เอาปิดท้ายด้วยสาวคนนี้ซิวี่

ซินวี่เนี่ยกล้าที่จะมั่นใจ กล้าที่จะเปิด กล้าที่จะโชว์

เธอบอกว่าสาวหลายคนไม่กล้าเลยนะ
โดยเฉพาะสาวๆที่มีรูปร่างใหญ่ ขาดความมั่นใจ อ่า

มันทำให้เรารู้สึกแคร์เรื่องความอ้วนและความผอมน้อยลง
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมทุกวันนี้ซิวี่เนี่ยแซ่บเวอร์ทุกอนู
กล้าจะลุกขึ้นมาจัดแฟชั่นแบบเต็มที่
ล่าสุดที่เห็นอยู่นี่คุณเชอรี่
จริงปล่อยมาตอนแรกคิดว่าของศิลปินต่างชาตินะ
คือเขาบอกว่าขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคน

เพราะชีวิตเราเราเลือกเองปรบมืออีกแล้ว
เอาง่ายคุณผู้ชมอย่าให้คำคนอื่นมาดูถูกเรา
และที่สำคัญเราต้องไม่ดูถูกตัวเอง
สร้างความมั่นใจนะคะแล้วก็สิ่งดีจะตามมาหาคุณแน่นอนนะคะ
คือถ้าเราจิตใจดีแล้วเนี่ยรูปร่างเราก็จะดีตามไปด้วย